อยากรู้ไหมครับคุณผู้ชมครับ
หมาที่ไหนมากัดไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ปลาจีนบุรี

เออที่ปุ้ยบอกว่ามันช่างเลือกกัด
มันกัดเฉพาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผู้เสียหายเขาบอกว่า

โอ้โหคุณผู้ชมครับเป็นหมาจรจัดมากัดฮะ

แต่หมาจรจัดนี้มีคนออกมาแสดงตัวว่า
ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ จับได้แล้วนะครับคนที่ไม่ใช่คนสินะฮะ
หมาที่เข้าไปกัดไก่ชนในซุ้มไก่ของพี่มงคลปานคำอายุสามสิบเก้าปี

แม่พันธุไก่ชนเนี่ยนอนตายเกลือนเลยฮะนะครับแล้วมีเจ็บอีกเป็นสิบสิบตัว
ล่าสุดตีสี่เมื่อวานนี้ พวกเขาพวกมันกลุ่มเดิม ผู้ต้องหาพวกมันกลุ่มเดิม ผู้ต้องหา
เข้ามากัดไก่ในฟาร์มตายไปอีกสี่ตัวครับอันนี้เป็นของเก่าของใหม่ในตายอีกสี่
แล้วเจ้าสุนัขนะครับก็วิ่งออกไปที่ริมถนนตามกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้
จนรู้ว่าหมาสองตัวที่เข้าไปกัดไก่ในฟาร์มเนี่ยมันเป็นหมาที่อยู่แถวแถวป้อมจุดสกัดบ้านหนองชะอม
หมู่สี่เห็นไฟหยุดตรวจไหมฮะ ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ต่อมาครับร้อยตำรวจโทเกษมพันโพคาท่านเป็นรองสารวัตรปราบปรามสภ.เมืองปราจีนบุรี
ซึ่งเป็นตำรวจที่อยู่บริเวณป้อมจุดสกัดบ้านหนองชะอมนั่นน่ะ
เข้าไปพบเจ้าของฟาร์มไก่ชนแล้วก็แจ้งว่าหมาสองตัวนี้ที่เข้ามากัดไก่คุณในฟาร์มเนี่ยนะ
มันเป็นหมาจรจัด ที่อยู่ที่ป้อมตำรวจจริงนะครับ
แล้วก็มีคนเนี่ยเอาอาหารมาเลี้ยงมันอยู่ตลอด มันไม่ไปไหนก็อยู่ที่ป้อมมาตลอดนั่นแหละครับ
จากการพูดคุยเบื้องต้นเนี่ยเจ้าของสุนัขนะ จะนำสุนัขออกจากพื้นที่
คือคนที่เขาให้ข้าวให้น้ำให้อะไรมันเนี่ยนะนะฮะ
บอกว่าเดี๋ยวจะหาทางเยียวยาค่าเสียหายให้ให้กับเจ้าของฟาร์มครับ
หมาจรจัด มันได้กินเวลาตั้งโรงตั้งด่านมีเศษอาหารเขาก็ได้มา เราไม่ได้ว่าเลี้ยงดูเป็นจริงเป็นจังไม่รับว่าเป็นเอามา แล้วมันอยู่ที่นี่นานหรือยัง ก็อยู่มาประมาณสักปีแล้วนะสองปีแล้วนะ มันก็มันจะมีว่าใครเลี้ยงมันก็ไป ไอเหตุการณ์อย่างนี้เราไม่เคยเจอ แต่มาเจอแล้วปุ๊บเราก็เสียใจกับเขา ก็ ครับ
เพื่อต้องการที่ว่าเป็นตำรวจเขามาแจ้งเราก็ไปดู
พอไปดูไปเห็นหมาใช่ไหมหมาสองตัววิ่งออกมาตรงนี้
เราก็ต้องแสดงความรับผิดชอบว่าเออมันก็เป็นหมาจรจัดอะ
มันไม่เป็นว่าเป็นหมาของตำรวจเพราะตำรวจมันมีคำสั่งทุกคำสั่งว่า
ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ที่ประจำหรือเราจะย้ายไปไหนอะไรยังไง
ใช่ไหม แต่เขาไม่ปฏิเสธ ก็จะหาวิธีการดูแลเขา
เพื่อการบรรเทา
ส่วนพี่มงคลเจ้าของฟาร์มไก่บอกว่า
พอได้มีการเจรจาก็สบายใจขึ้นระดับหนึ่ง
เพราะว่าเจ้าของสุนัขที่มาแสดงตัวว่าเป็นคนเลี้ยงดูเนี่ย
บอกว่าเดี๋ยวจะรับผิดชอบเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายให้ต่อไปครับ